การทวงหนี้แบบไม่เป็นธรรมแน่นอนครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งภาวะเลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเพราะว่า
เจ้าหนี้เนี่ยนะ ที่เป็นเท้าแชร์เนี่ย
ส่งคลิปมาให้อันหนึ่งเป็นคลิปที่เจ้าหนี้
ทวงหนี้จากลูกหนี้อีกคนแล้วทวงแบบนี้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้ามาครับ

วันที่หก
ขออีกทีได้ไหมถูกไหมครับ
ทีนึงแล้วครับ ดีครับ โอ้โห ทำไมสุภาพขนาดนั้น
แล้วก็มีจับมือกันด้วยนะตอนท้าย

ถ้าส่งคลิปนี้มามาให้ลูกหนี้ดู
แปลว่าถ้าเกิดคุณไม่จ่ายตังค์ระวังจะโดนแบบนี้
อ่านี่แหละฮะทางขวานั่นน่ะเจ้าหนี้ฮะ อา
ทวงคนที่เขาอ้างว่าเป็นลูกหนี้ซึ่งไม่รู้ลูกหนี้จริงหรือเปล่านะ
ค่ะ แต่ว่าตบหน้าไปฉาดใหญ่สองฉาดคุณผู้ชมฮะ
แต่ลูกหนี้ไม่ตอบโต้อะไรเลยครับแล้วก็จับมือกันคลิปนี้เนี่ย
ถูกส่งไปข่มขู่ลูกหนี้รายหนึ่งที่เป็นผู้หญิง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเจอบ้างแหละแบบนี้แหละ
นอกจากนั้นไม่พอ ฝั่งเจ้าหนี้ขู่ไปถึงขั้นจะฆ่ายกครัวเลยครับ โอ้ย
หลังผู้หญิงคนที่ถูกขู่เนี่ยไปเล่นแชร์วงหนึ่งในขอนแก่น
ส่งยอดไม่ไหวคุณน้ำแข็ง เพราะว่ากลุ่มแชร์สรุปยอดมา เออ
เธอเป็นหนี้หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ แต่เธอบอกเธอไม่ได้รับเงินตามยอดที่แจ้งมาเลยนะ ค่ะ
ที่ผ่านมาครับเท้าแชร์มีการแนะนำวิธีหาเงินมาคืนสารพัดวิธีเลย เหรอ
โดยให้ระยะเวลามาสามเดือนกำหนดให้ชำระวันละห้า
โอ้โห ห้าพันนี่แบบจะหาจากที่ไหนมาหนักมากนะ
นี่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะดอมดิฉันแจ้งความบอกตำรวจก่อนเลย
แล้วเธอก็บอกไม่ไหววันละห้าพันจะบ้าหรือเปล่า
เธอเลยไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้ง
เอ้า ทำไมอะ ตำรวจบอกคุณคุณคุณมีอคติกับคำพูดของเท้าแชร์

หมายความว่ายังไงที่เช้าแชร์บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัว

ตำรวจบอกคุณคุณมีอคติกับคำพูดของเท้าแชร์
ผมย้ำให้อีกทีฮะ เท้า แชร์เนี่ยยังบอกเธออีกว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีอิทธิพลนะ เออ
มีแบ็คใหญ่คุณน้ำแข็งแบ็คใหญ่คืออะไร
มีคนหนุนหลัง เออเป็นคนหนุนหลังที่มีอำนาจบารมีอะไรหรือเปล่า ค่ะ
แถมยังอ้างว่าเป็นน้องของรองผู้การขอนแก่นชื่อแก้วด้วย
แล้วก็ยังไปดึงเอาตำรวจสภบ้านเป็ดมาเกี่ยวข้องอีกนะ
เอาล่ะเธอซึ่งเป็นลูกหนี้แหละ อับจนหนทางไม่รู้จะทำยังไงดี
เอาเรื่องราวนี้ครับมาโพสต์ในกลุ่มทนายเพราะว่าเธอไม่กล้าจะไปแจ้งความที่ไหนละ
แม่ก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกก็เธอมีอคติไง
พอเธอมาโพสต์ในกลุ่มทนายตอนนี้เธอบอกว่ารอกระบวนการทางศาลเพียงอย่างเดียวครับ
โดยให้เท้าแชร์เนี่ยฟ้องดำเนินการสู่ชั้นศาลไปเลย
เพื่อขอความเป็นธรรมในการผ่อนจ่ายคืนครับ
ค่ะ เราไม่ได้ว่าเราไม่ผิดนะคะ เราผิดในส่วนที่เราผิด แต่การข่มขู่เราถึงชีวิต หรือการบอกว่าจะไป

มากกว่าตำรวจ อันนี้หนูขอพูดตรงๆนะคะ เพราะเขาอะจะใช้ตำรวจอะมาอ้างกับเราเสมอเสมอ แล้วเราไม่สามารถไปแจ้งความในพื้นที่ขอนแก่นได้อะเพราะเขาบอกไว้ตลอดว่ามันเป็นคนของเขา เธอก็บอ กว่าไม่สามารถจะไปแจ้งความที่ ตำรวจในขอนแก่นได้ละอืม
เพราะว่าไอ้ตัวเท้าแชร์เนี่ยดันมาอ้างว่าก็รู้จักรู้จักหมดเลยคนในขอนแก่นเนี่ย
คือเรื่องนี้จริงทางตำรวจก็ต้องออกมามาชี้แจงด้วยนะ
กรณีที่พูดไปบอกว่าอะไรนะมีอคติกับคำพูดเท้าแชร์หรือเปล่า
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนชาวบ้านเขาจะบอกว่านี่ตำรวจอยู่สพทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ
ทำไมมองโลกสวยแบบนั้น
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเรารอตามต่อค่ะ